รอบสุดท้ายที่กาตาร์นะครับก็เปิดฉากมาในช่วงห้าทุ่มเมื่อวานที่ผ่านมานะครับแล้วคู่เปิดสนามก็เจ้าภาพเนี่ยแพ้เป็นครั้งแรกเลยนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยฟอร์มของกาตาร์ก่อนเกมหลายสื่อมีการคาดการณ์รวมถึงคนในชาติของเขาเองแล้วก็นักเตะทุกคนก็มั่นใจนะครับว่าไม่ได้เป็นรองเอกวาดอร์แต่เกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับ สำหรับพิธีเปิดการแข่งขันนะครับก่อนที่ คู่เปิดสนามจะเริ่มขึ้นนะครับก็จัดขึ้นที่อัลเบ
ที่เมืองอัลคอครับมีความจุ หกหมื่น ที่นั่งครับมีการจัดแสดงวิธีเปิดนะครับ
ที่ถือว่าอลังการเต็มที่แล้วนะครับเพราะก่อนเนี่ยเชิญศิลปินไปหลายคนมาก
สุดท้ายเนี่ยได้มอร์แกนฟรีแมนครับดาราแล้วก็นักแสดงมากความสามารถนะครับ
มาร่วมจัดการแสดงแล้วก็มีศิลปินเมื่อสักครู่นะครับ
หลังจากเสร็จพิธีเปิดนะครับ
ข้อสรุปสำหรับสื่อที่ได้ใช้นะครับ

ใครอยากดูสดก็ไปดูการถ่ายทอดนะครับทางฟรีทีวีได้ทั้งหมดเลยครับ
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยเป็นทางเอกวาดอร์นะครับ
ตอนแรกได้ประตูแต่โดนริบคืนแล้วก็มาได้นาทีสิบหกจนได้หนึ่งศูนย์นะครับ
จากเอ็นเดอร์วาเลเซียนะครับรับหน้าที่ยิงจุดโทษเข้าไป
เขาโดนทำฟาวนะครับโดยสะอัดอัพชีฟนะครับ
ครึ่งหลังก็ไม่มีประตูเพิ่มนะครับเป็นเอกวาดอร์เอาชนะเจ้าภาพไป
ของเจ้าภาพนะครับก็ยังคงมองว่าโอกาสที่จะเข้ารอบก็ยังคงมีนะครับ
เหลือสองเกมกับเซเนกัลแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับไปตามได้จากรายงานของคุณธนรัตน์
เฟื่องฤทัยกุลครับ ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวีเดินทางมาเกาะติดการทำข่าวฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่กาตาร์ถือเป็นครั้งแรกของดินแดนตะวันออกกลางที่ได้จัดสุดยอดทัวร์นาเมนต์ของโลก ทีมข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
เติมพลังหลังจากที่เพิ่งเดินทางมาถึงกาตาร์ช่วงค่ำวานนี้ แล้วต้องออกมาสำรวจสนามในช่วงเช้าทันที เติมพลังความสดชื่นทุกเช้ากับไวตามิล บรรยากาศของการเป็นเจ้าภาพจัดแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งแรกของกาตาร์
แม้จะโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างมาก แต่นัดเปิดสนามพวกเขาก็เดินทางมาให้กำลังใจนักเตะเป็นจำนวนมาก
พร้อมกับทำหน้าที่เจ้าบ้านที่ดีโดยการต้อนรับผู้มาเยือนอย่างเป็นมิตรภาพ
ขณะที่ผลการแข่งขันกาตาร์แพ้ต่อเอกวาดอร์ไปศูนย์ประตูต่อสองแต่แฟนบอลกาตาร์รู้สึกเสียใจกับฟอร์มการเล่นของทีมที่พ่ายแพ้
แต่ยังมั่นใจว่าทีมจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้โดยการเอาชนะเซเนกัลในนัดหน้า
และไปเสมอเนเธอร์แลนด์ในนัดสุดท้าย Thank you. Yeah, we are enjoying about the, the festival, the opening. Uh, It's so amazing. The first time we saw that only in Qatar. Inshallah, Qatar will pass. Bismillah, inshallah. We hope that. Yes, it's hard, of course, because we lost the first match. But yes, we are hoping that Qatar will make some good movement in the next match, inshallah.
ส่วนแฟนบอลของเอกวาดอร์มองว่าการที่เซเนกัลไม่มีซาดิโอมาเน่ส่งผลต่อทีมเป็นอย่างมาก
และคิดว่ามีโอกาสที่เอกวาดอร์จะชนะเซเนกัลในนัดต่อไปเพื่อปูทางผ่านเข้าสู่รอบต่อไปให้ได้